ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่เอาไปตีเพื่อที่จะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ทำให้แผงค้าที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ตัวเลขเหล่านี้ขายเกลี้ยงแผงเลยคุณ
หมดแล้วไม่มีแล้วบางคนโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อนด้วย
โดยเฉพาะตัวเลขรถที่เคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะ
ใช่ค่ะส่วนบรรยากาศนะคะ
ที่บริเวณแผงบูชาวัตถุมงคลที่เมืองโคราช
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกันนะคะ
ไปดูบรรยากาศแผงเช่าบูชาพระเครื่องและวัตถุมงคล
บริเวณโรงแรมเมืองทองซึ่งตั้งอยู่ด้านหลัง
อนุสวรีเท้าสุรนารีในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
จุดนี้มีแผงพระอยู่มากกว่าสองร้อยแผงนะคะ
บรรดาเซียนพระประชาชนในพื้นที่และต่างจังหวัด
เดินทางมาเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ
ปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่จำนวนมาก
ส่งผลให้แผงเช่าพระที่เคยเงียบเหงากลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
เซียนพระแล้วเจ้าของแผงเช่าพระเนี่ยเล่าว่าส่วนใหญ่ คนเนี่ย
สนใจมาเช่าบูชาพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นยอดนิยม
เช่นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ
และมีผู้เคารพนับถือจากต่างประเทศมาหาเช่าบูชาเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนบริเวณแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลริมถนนเทศบาลดำริสามเขตเทศบาลเมืองสวรรคโลกสุโขทัย
ประชาชนเดินทางมาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคึกคัก
ส่วนใหญ่ก็จะมาหาซื้อเลขมงคลที่เกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะคะ
เช่นเลขวันเดือนปีเกิดโดยแม่ค้าสลากรายหนึ่งบอกว่า
มีลูกค้าโทรศัพท์มาสั่งจองเลขมงคลคือตอนนี้ขายเกลี้ยงแผงเลย
หน้าแผงก็ไม่มีที่เก็บไว้ก็ไม่มี
ตัวเลขเหล่านี้ก็คือเลขอายุนะคะ เก้าสอง กลับให้ด้วย
อกจากนี้เลขวันเดือนปีเกิดก็คือห้าตุลาคม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตัวเลขเหล่านี้เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันค่ะ